ไปดูงานแข่งขันกีฬาแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
งานนี้มีแต่ตำรวจแต่เอ๊ะเขาจะมาทำอะไรกัน

เป็นงานแข่งขันกีฬาวันตำรวจ

คลิปจะเห็นว่าคุณตำรวจที่มาลงแข่งทั้งหมด

วิ่งสี่คูณร้อยตำรวจซ้อมไว้จับโจร

จะรู้ได้ไงว่าใครสีไหนเนี่ย
น่ะสิแอบสังเกตอยู่เหมือนกันนะคะ
บางคนก็บอกว่าไม่ต้องส่งไม้หรอกค่ะต่อไปนี้
เปลี่ยนเป็นวิ่งผลัดส่งกุญแจมือกันที
จะได้ดูสมจริงมากขึ้น
ใครบอกตำรวจทำงานง่ายสบายไม่มีเขาต้องซ้อมกัน
ด้วยนะ ใช่ ด้วยเครื่องแบบก็ยากแล้ว
อากาศร้อนอีก จริงนะคะ
หลายคนก็มาชื่นชมแหละค่ะว่าชอบให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้
เพราะได้เห็นตำรวจในอีกมุมหนึ่งจริง
ก็เป็นภาพที่น่ารักทดแทนภาพตำรวจขึงขังที่เคยเห็นชินตานะคะ
ผลัดมาครบสี่ไม้สุดท้ายนายดาบตำรวจก็โชว์ความเก่า
วิ่งพร้อมชุดเต็มยศเข้าเส้นชัยได้เลยค่ะ
ก็เก๋ดีเนาะ มิน่าตำรวจถึงได้วิ่งเร็ว ใช่สีสันสวยงาม
เขาซ้อมกันแบบนี้นี่เอง คุณรัชพร ไปแข่งสิชอบวิ่งมาราธอนเหมือนกัน จับโจรนะ
ไปทีนี้มี กิมมิคใส่ธีมให้ ตัวเอง คุณรัชพร ให้ดิให้ดิฉันให้ดิฉันเป็นโจรเหรอ
เป็นตำรวจกันหมดแล้วดิฉันก็ต้องเป็นโจรแหละสิ คุณคะ อ่านข่าวใส่ส้นสูง และชุดแสก
ขอเงิน ขอเงินค่ารักษาขาด้วย ดิฉันยอม ขอต่างประเทศเขาก็มีแข่งขันวิ่งในส้นสูง
นี่วิ่งนี่คือแบบเป็นห่วงกระดูกข้อเท้า

ใครใส่ใส่นะคะดูแลรักษาสุขภาพเท้ากันด้วย